และวันนี้ถือว่าเป็นวันที่หกของการเดินทางเข้ามาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
แล้วก็มาร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
นะครับณศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังนะครับยังคงมีประสบกรณิกรเดินทางหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการรอแถวกันกินพื้นที่ไปครึ่งหนึ่งของท้องสนามหลวงนะครับ
ก็สะท้อนให้เห็นว่ายังคงมีการเดินทางเข้ามาของประสบกรณิกรอย่างต่อเนื่องครับ
ติดตามภาพบรรยากาศได้กับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งบรรยายงานมาจากพระบรมมหาราชวังครับ
ดูเหมือนบริเวณโดยรอบสนามหลวงอาจจะเล็กลงไปแล้ว
หากเทียบกับจำนวนของประสบกนิกรที่หลั่งไหลกันมาที่พระบรมมหาราชวัง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก่อนที่สำนักพระราชวังจะเปิดในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ประสบกนิกรนับพันคนได้เดินทางมาต่อแถว
เพื่อถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
โดยประชาชนได้ต่อแถวกันตั้งแต่บริเวณทางเข้า
พระบรมมหาราชวังทอดยาวไปยังถนนหน้า
ขออภัยครับทอดยาวไปยังถนนหน้าพระธาตุ

ก่อนที่จะมีการตั้งแถวใหม่บริเวณทางเดินในสนามหลวง
ซึ่งปริมาณประชาชนที่เดินทางมาที่นี่
กินพื้นที่มากกว่าครึ่งหนึ่งของสนามหลวงแล้ว

หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรชลบุรี เอฟ ซี

ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ฟังว่า
ทุกครั้งที่ไปแข่งขันฟุตบอลในนามทีมชาติไทย
ในหลวงรัชกาลที่เก้าจะฝากข้อความให้กำลังใจนักกีฬาเสมอมา
ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นแมทช์
ไปแข่งที่อินโดนีเซียนะครับเป็นรอบชิงนะครับฟุตบอลไทเกอร์ครับ นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ประมาณปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง นานนานมากพระองค์พระองค์ท่านก็ดู
สมัยก่อนท่านก็ดูเวลาเราไปแข่งที่นั่นท่านก็ให้กำลังใจผ่าน
เขาเลยทูตมาว่าให้ทรงให้เล่นให้มีคือจริงท่านอยากให้
นักฟุตบอลไทยเล่นมีสปิริตนักกีฬา นะครับให้ทั่วโลกได้จดจำตรงนั้นมากกว่าครับ
ขณะที่ประชาชนยังคงเดินทางมาที่พระบรมมหาพระราชวังกันอย่างเนืองแน่น
โดยมีเยาวชนจิตอาสาจากหลายโรงเรียนได้ร่วมกันแจกข้าวกล่องอาหารกลางวัน
ให้กับประชาชนที่ยืนรอต่อแถวบริเวณหน้าพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งน้องๆกลุ่มนี้มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ในการทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า วันนี้พวกเราจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบ มา แจกอาหาร
มี ข้าวไข่เจียว ผัดมาม่า ข้าวเหนียวหมูและอื่นๆนะครับ มีอะไรบ้าง
ข้าวพวกนี้ก็พ่อแม่ผู้ปกครองเป็นผู้ทำให้
ครับ มี แล้วก็มี
ซื้อซูชิมาแจกอีก
ได้มาจากเงินของคุณครูผู้ปกครองโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และจากนี้เราจะทำความดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกวันอย่างต่ำวันละข้อหนึ่งครับ ในส่วน
ริเวณสนามหลวงบริเวณที่ใกล้กับพระบรมมหาราชวังครับ
ประสบกนิกรบางส่วนก็ได้นำดอกไม้มาวางไว้ที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์
เพื่อเป็นการไว้อาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ซึ่งบรรยากาศล่าสุดนะครับคาดว่าอาจจะมีฝนตกลงมาในช่วงเย็นวันนี้
หากใครจะเดินทางมาที่นี่ก็ขอให้พกร่มติดตัวมาด้วยครับ

รายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง